ยังมีอีกข่าวหนึ่งที่ก็เกี่ยวข้องกับการโชว์อนาจารย์แบบนี้เหมือนกัน
มีมาเยอะเลยแล้วคนก็แชร์ในโลกโซเชียลสนั่นกันเลยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ช่วยตัวเองค่ะ
หน้าประชาชนชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
นี่เป็นคลิปที่แชร์ผ่านโซเชียลนะคะ
ชายหนุ่มคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาแวะจอดข้างทาง
แล้วก็ช่วยตัวเองที่หน้าหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
อยู่บริเวณปากซอยรังสิตปฐุมธานี
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ทางด้านพันธบทเอกปัณพัฒน์เดชโชธพิสิทธิ
ผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจบอกว่าผู้ชายที่เห็นในคลิปเนี่ย
เคยก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วค่ะ

สมัยที่ตัวเองอยู่จังหวัดนนทบุรี
ก็เคยจับนายคนนี้มาแล้วครั้งนึง
ตอนที่ไปรับยาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา

โดยผู้ชายคนนี้ก็เป็นผู้ป่วยจิตเวทล่ะค่ะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนได้ติดตามไปยังบ้านพักที่จังหวัดอ่างทอง

ทางทีมข่าวของเราก็มีการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ
โดยพูดคุยกับทางแม่ของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ก็ยอมรับยอมรับกับตำรวจนะครับ
บอกว่าลูกชายเป็นผู้ป่วยจิตเวทแล้วก็คงขาดยา
พร้อมทั้งมีบัตรรักษาเนี่ยแบบชัดเจนเลยว่าเป็นผู้ป่วยจริง
ทางแม่เองก็มีการประสานกับโรงพยาบาลศรีธัญญาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
พร้อมที่จะนำตัวเข้าไปบำบัดรักษาต่อ
แล้วทั้งแม่เองก็วอนว่าอย่าแชร์ภาพนี้อีกต่อไปนะคะ
ก็ขอให้ยุติการแชร์ภาพนี้

จะไปช่วยลดอาการผิดปกติของสารเคมีในสมองได้นะ